ตลอดตลาด

ได้เวลามาอัปเดตราคาสินค้าในตลาดสดกันแล้วจ้า
ไปดูราคาของเนื้อสัตว์วันนี้กันค่ะ

ยังคงที่อยู่ที่สองร้อยบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
สะโพกไก่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม

กาดขาวนะคะอยู่ที่สิบแปดบาทต่อกิโลกรัม
ผักบุ้งจีนยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
ผักชีไทยปรับลดลงมาแล้วอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
ส่วนพริกจินดาแดงยังคงที่อยู่ที่ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ

เพราะช่วงนี้ราคาสินค้าก็ยังมีการปรับขึ้นลงอยู่บ้างทีนี้